บิ๊กไบท์กับมอเตอร์ไซค์ของรอปภรอปภเนี่ยอายุจะหกสิบปีแล้วนะคะ
เกิดอุบัติเหตุพอชนกันปั๊บเนี่ยทำให้รอปภเสียชีวิตทันทีนะคะ
แล้วตอนที่ญาติมาถึงโอ้โหสภาพแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะผ้าขาวที่คลุมร่างอยู่คือร่างของนายประจวบผ่องศรีอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยแล้วสภาพเนี่ยคือมีบาดแผลถลอกตามเนื้อตามตัว
เลือดออกปากนะคะเสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้
แล้วตอนที่ญาติของนายประจวบมาถึงก็ร้องห่มร้องไห้
เข้าไปไปเปิดดูศพของนายประจวบเนี่ยค่ะแล้วใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะ
ร่องรอยที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีรอยการชนบริเวณหน้ารถชิ้นส่วนกระจาย
ดูสิคะเต็มพื้นถนนไปหมดเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็เจอมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณี
คนขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์เนี่ยคือนายชัยยาพินทานทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
คนขี่บิ๊กไบท์ก็ได้รับบาดเจ็บตรงหัวไหล่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ถามภรรยาของรอปภที่เสียชีวิตคือนางทวายผ่องศรี
เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ยนะเป็นรอปภช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
เลิกงานแล้วกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน ซึ่งตัวสามีของเธอเนี่ย ครับ
น่าจะไม่ทันระวังไงเลยเลี้ยวรถก่อนที่จะถึงปากซอยที่จะเข้าบ้านเนี่ย
ประมาณสักสองร้อยเมตรอะค่ะจังหวะนั้นน่ะบิ๊กไบท์มาทางตรง
เบรกไม่ทันด้วยพุ่งชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของรอปภอย่างจัง
จนทำให้รอปภเสียชีวิตนะคะ แล้วก็จากการสอบถามคนขี่รถบิ๊กไบค์เนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังว่ามาจากบางน้ำเปรี้ยวจะไปทำงานที่พนัฐนิคม
พอผ่านไฟแดงมาถึงตรงเนี้ยเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของรอปภเนี่ย
เลี้ยวขวาตัดหน้าแบบกระชั้นชิดทั้งที่ตรงนั้นน่ะมันมันไม่มีซอยไง
บิ๊กไบท์ของเขาก็เบรกไม่อยู่สิคะพุ่งชน
จนทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์ร่างลอยกระเด็นออกมาแล้วก็กระแทกพื้นนะคะ
ส่วนบิ๊กไบท์ก็ถลายไปจะตกคูน้ำข้างทางแล้วก็ได้รับบาดเจ็บตรงหัวไหล่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบคนขี่รถบิ๊กไบท์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็นำร่างของรอปภที่เสียชีวิตเนี่ย
ส่งให้แพทย์ชนะสูตรก่อนจะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนานะคะ ครับ